อีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นสำหรับชาวพุทธนะคะ

เรื่องของการเอาสีทองมาทาวัดทาโบราณสถาน
สวยงามคู่บ้านคู่เมืองมันเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรี

แต่ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าเจตนาดีเข้าใจ
แต่มันอาจเป็นการทำลายโบราณสถานโดยรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
มีคนแชร์ภาพนี้ไว้นะคะเป็นการบูรณวัฒน์ต่าง
โดยใช้สีสีทองเนี่ยเหลืองอร่ามแบบนี้
ทาทัพโบราณสถานทั้งที่วัดโพธารามแล้วก็วัดลาวทองจังหวัดสุพรรณบุรี
โลกออนไลน์เห็นแบบนั้นหลายคนก็บอกว่าสวย

แต่มันจะไม่เห็นความโบราณความเก่าแก่ของลวดลายที่มันเคยเป็นไง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปสอบถามนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรนะคะ
ซึ่งนายอนันต์บอกว่าขอฝากไปถึงกลุ่มที่มีจิตศรัทธาดังกล่าวนะ
บอกว่าเข้าใจถึงเจตนาที่ดีแต่ขอให้หยุด
เพราะว่าประเด็นตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้สีทองทาทั่วไปทั้งวัดหรอก
แต่ประเด็นตอนนี้มันก็คือมันผิดหลักการอนุรักษ์
และมันเป็นการทำลายความเป็นของแท้ดั้งเดิมของโบราณสถาน
ที่สำคัญมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมศิลปากร
ตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุ
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
คือไม่ได้บอกนะคะว่าว่าจะเอาเรื่องของกฎหมายเนี่ย
มาทำอะไรกับกลุ่มคนที่มีจิตศรัทธา
แต่อธิบดีกรมศิลปากรเขาบอกว่า
เขาเข้าใจว่าทุกคนมีเจตนารมณ์อันดี
ที่อยากจะอนุรักษ์แล้วก็ศรัทธา
หวังธรรมนุบำรุงมันไม่ใช่เรื่องผิดเลย
แต่ที่มันอาจจะยังไม่ถูกต้องมากนะ

เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยแวะมาคุยกันก่อน

จะได้หาแนวทางบูรณะซ่อมแซมร่วมกัน
นายอนันต์ยังได้สั่งการให้สำนักศิลปากรทั่วประเทศ
ตรวจสอบข้อมูลโบราณสถานที่มีการกระทำแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ให้ประสานกับวัดต่างโดยเร่งด่วน
เพราะว่ารู้มาจากรายงานเบื้องต้นว่า
ไม่ได้มีการทาสีทองทับทั้งวัด

แต่ว่าทำไปหลายวัดทั่วภาคกลางแล้วค่ะ
ทางด้านเพจวัดโพธารามจังหวัดสุพรรณบุรี

เพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในวัดที่ทาสีทองทัพ
โดยทางเพจวัดโพธารามบอกว่า
จุดประสงค์ของการทาสีทองทั้งหลัง
ตั้งใจจะให้เป็นวิหารทองคำที่สวยงดงาม

และพระอุโบสถหลังเก่าของวัดเนี่ยมันก็ซุดโทรม
กลุ่มคนเขาก็เลยร่วมทางกันมาบูรณถวาย

เพื่อให้เป็นวิหารทองหลังแรกคู่กับเมืองอูทองนี่แหละ
ทางวัดบอกว่าวัดไม่ได้ขึ้นทะเบียน
เป็นโบราณสถานกับกรมศิลปากร
ก็เลยให้คณะผู้มีจิตศรัทธาเขามาบูรณะ

ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเป็นการทำลายโบราณสถานค่ะ